ดูในเฟซบุ๊กมันอะมันโดนตักเตือนแล้วเด็กมันอยากไปพี่
เลยไปขอผู้ปกครอง กรรมทอดผ้าป่า ของโรงเรียน
ซึ่งเราได้ดำเนินการมา ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สี่แล้ว
ซึ่งเราทำโดยมีวัตถุประสงค์ชัดเจนคือ เราจ้างครูภาษาอังกฤษหนึ่งอัตรา
เพื่อมาดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน
ซึ่งโรงเรียนขนาดเล็กจะมีงบประมาณจำกัด
ซึ่งงบประมาณที่โดยตรงจากรัฐบาลก็จะเป็นงบรายหัว
เราจะมีอยู่ประมาณแค่นั้น ไม่เพียงพอกับจัดการศึกษา และโรงเรียนขนาดเล็กก็จะจะจำกัดในเชิงของบุคลากร จะมีจำกัดตามเกณฑ์ เช่น โรงเรียนของผมก็จะมีครูอยู่ได้แค่เนี้ย
ได้สามคน และก็จะเป็นวิชาเอกอื่น ซึ่งไม่ใช่สาระภาษาอังกฤษ
และภาษาอังกฤษก็จะเป็นภาษาสำคัญ ซึ่งน้องที่เขาจบป .หก
จะต้องไปต่อมัธยม บนพื้นฐานแล้วก็ต้องสอบโอเน็ตครับ
ภาษาอังกฤษนี่มีส่วนสำคัญ โอเน็ต ซึ่งที่ผ่านมาในรอบปีที่แล้ว
ที่เราจัดการศึกษาเนี่ย ยอมรับว่าของเรามีคุณภาพ
โอเน็ตของเราอยู่ในอันดับหนึ่งของสปปตากเขตหนึ่ง
และในสี่สาระวิชานั้น คะแนนสูงกว่าระดับประเทศ
ทุกวิชา นี่เป็นผลพวงที่พี่น้องชาวบ้านชุมชนผู้ปกครองเห็น
เห็นความสำคัญและก็ ดำเนินการจัดโดย ไม่ไม่ได้หวังพึ่งงบประมาณจากทางราชการ
เราให้ความร่วมมือกันทุกฝ่าย แล้วก็ดำเนินการมาด้วยความเข้มแข็ง
ผลสัมฤทธิ์ของเราสูง นักเรียนมีคุณภาพ
ที่ปรากฏในสื่อก็คือ นักเรียนส่วนหนึ่งพร้อมครูไป
ไปขอขอรับบริจาคให้พี่น้องได้ทำบุญร่วมกัน มีน้องๆอีกคนหนึ่ง
ซึ่งพวกเราอาจจะสงสัยว่าเป็นใครในรูปภาพเป็นศิษย์เก่าครับ
เป็นศิษย์เก่าที่จบจากตรงนี้ไป และก็อดีตก็เป็นประธานนักเรียนตรงนี้
เขาไปเรียนต่อในเมืองแล้วเขาเห็นความสำคัญอยากมีส่วนร่วม ซึ่ง
ซึ่งน้องเขามีความตั้งใจที่อยากอยากช่วยโรงเรียนเพื่อให้ได้เงินตรงนี้มา
เป็นงบประมาณจ้างครูภาษาอังกฤษ ซึ่งน้องคนนี้ก็ผ่านจาก
ผ่านฝีมือจากครูภาษาอังกฤษคนนี้ไป และไปสอบเรียนต่อในเมืองและได้อยู่ในห้อง
ซึ่งเป็นห้องระดับ world class ของโรงเรียนในเมืองด้วย เขาก็ชื่นชมโรงเรียนเราและเป็นศิษย์เก่าด้วย
เขาก็อยากมาช่วยตรงนี้ณวันนั้นก็มีนักเรียนปัจจุบันด้วย
และนักเรียนที่เป็นศิษย์เก่าด้วย มีคุณครูไป ไปด้วยแล้วก็ช่วยกัน
ในเชิงของขอรับการสนับสนุนร่วมกันทำบุญ ในครั้งนี้ ในปี หกสอง เราก็จะดำเนินงานต่อเพื่อให้บรรลุผลตาม ตามเกณฑ์มาตรฐาน
ซึ่ง หน่วยงานของเราหน่วยงานบังคับบังคับบัญชาของเราซึ่งสพทกำกับดูแล